คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมีขโมยเนี่ยเข้ามาขโมยของมูลค่าที่เอาไปเนี่ยเป็นล้านนะ
เพราะว่าเขาเลือกไปนาฬิกาโรเล็กเอยเลือกพระเลี่ยมทองเลือกสร้อยคอทองคำไปแล้ว
ดูเขาแบบเดินชิวค่อยย่องไปแบบนี้ค่ะ
คนร้ายคนนี้เขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตกางเกงสามส่วน

ที่ข้อเท้าของเขาไม่แน่ใจว่าที่เห็นอยู่นั่นน่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะอยู่ที่ขาด้านขวานะข้อเท้าด้านขวา

เออแล้วโซนตรงนี้ค่ะ
จริงมันเป็นโซนบ้านพักอยู่ในร้านบริเวณชั้นสาม
แล้วเขาก็เข้าออกห้องต่างช่วงประมาณตีสี่ยี่สิบจนถึงตีสี่
นาทีของเช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาที่ผ่านมา
ก็สอบถามเจ้าของบริษัทที่เป็นผู้เสียหายค่ะ
คุณชัยวัดจิตนุพงศ์ อายุ หกสิบเจ็ด ปีก็บอกกับนักข่าวของเรานะ
บอกว่าร้านนี้ขายอุปกรณ์ไฟฟ้ามันมีสามชั้นสามคูหา
แล้วข้างบนสุดเลยจะเป็นที่พัก
ตอนนั้นที่เกิดเหตุก็มีลูกอยู่ในห้อง
คนร้ายที่เข้ามาเนี่ยคงจะปีนระเบียงมาจากห้อง
แล้วก็เข้ามาที่คูหาของคุณชัยวัด
หลังจากนั้นก็งัดบานเกล็ดสี่บาน

พอเข้ามาเนี่ยก็เป็นภาพอย่างกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมเห็นคือไปรื้อทรัพย์สินต่างออก
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่าเขาเดินแบบช้า

แล้วจากการตรวจสอบทรัพย์สินที่ศูนย์หายไป

และจากการสอบถามตึกที่อยู่ใกล้เคียง
คนที่เขาอยู่ตึกใกล้เคียงเขาบอกว่าที่ชั้นสาม

ที่เป็นของที่คนร้ายได้หยิบไปจากที่ชั้นในห้องพัก
เหมือนกับคนร้ายเขาขนมาเยอะกว่านี้คุณผู้ชม
พอขนออกมาเสร็จแล้วมาคัดแยกมาเลือกว่าอะไรมีค่าแล้วก็เอาไป
ที่เหลือไม่ได้เอาไปก็ทิ้งเอาไว้แล้วคนร้ายก็หนีไป
ซึ่งคนร้ายเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยมาขโมย
ทางหลังระเบียงห้องใกล้เคียงรอบนั้นเนี่ยเคยมาขโมยแล้วรอบนึงนะ
เงินเนี่ยศูนย์หายไปสี่หมื่นบาทแต่ว่ารอบเนี้ยมูลค่าทรัพย์สินเนี่ย
มันหลักล้านนะคะโดยเฉพาะพระเลี่ยมทองก็มีคุณค่าทางจิตใจมาก
มันประเมินราคาไม่ได้เลยซึ่งทางคุณชัยวัดที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองสุราช
เดี๋ยวเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้ไปแจ้งความแล้ว
ให้ตำรวจตามต่อจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ